ล่าสุดมีเทคโนโลยีหรือว่าแอปพลิเคชันจากปรายศนีย์ไทยนะคะ
ที่จะตอบโจทย์กลุ่มธุรกิจกลุ่มนี้
ในชื่อแอปพลิเคชันว่าพร้อมโพสต์
สะดวกง่ายสบายแล้วก็รวดเร็ว
จะเป็นยังไงติดตามคุณกนกรัฐโกวิชัยไปใช้งานกันค่ะ
กล่องสีฟ้าสวยสดใสดีไซน์น่ารักหลายขนาดนี้

เพื่อให้บริการฝากส่งสิ่งของล่วงหน้า
ในบริการพร้อมโพสต์ของบริษัทปรายศนีย์ไทยค่ะ
พลิเคชันพร้อมโพสต์เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อต้นเดือนตุลาคม
โดยเฉพาะวัยรุ่นนักศึกษาและวัยเริ่มทำงาน
วิธีการใช้บริการเริ่มจากเข้าไปที่เว็บไซต์พร้อมโพสต์
เข้าสู่ระบบการพิมพ์จ่าหน้าสำหรับผนึกบนกล่องหรือซอง
จากนั้นเข้าสู่เตรียมการฝากส่ง
กรอกชื่อที่อยู่ทั้งผู้จัดส่งและผู้รับ
เพื่อแจ้งให้ที่ทำการปรายศนีย์ต้นทางทราบล่วงหน้า
แล้วพิมพ์ใบส่งมอบสิ่งของให้ปรายศนีย์สแกนบาร์โค้ด

ระบบจะแจ้งสถานะฝากส่งให้กับผู้ขายและผู้ซื้ออัตโนมัติ
ช่วยให้ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายค่ะ
แนวโน้มของการ ส่งสิ่งของกันเนี่ย
เพราะงั้นก็ต้องก็ต้องมีสิ่งที่จะมาอำนวยความสะดวก
เพื่อจะให้การใช้บริการหรือการฝากส่งต่างๆเนี่ย

เพื่อสู่ยุคดิจิทัลด้วย
ชื่อพร้อมโพสต์ซึ่งสะดวกมากสามารถทำทุกอย่างได้จากคอมพิวเตอร์ที่บ้าน
ตรงนี้ผมสนใจมากๆแล้วก็คิดว่าในออเดอร์ต่อไป
ก็จะเริ่มเป็นเรื่องของความสะดวกข้อที่หนึ่ง
เพราะว่าเราสามารถทำได้จากที่บ้าน
ข้อที่สองก็คือเป็นเรื่องของน้ำหนัก
ที่ที่เขากำหนดเป็นมาตรฐานไว้ชัดเจนนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะประเมินค่าใช้จ่าย
ในการ ส่ง ไปรษณีย์ตรงนี้ได้เลยครับ
เป็นพร้อมโพสต์เนี่ยคือเขาจะเหมือนเหมาว่าถ้าระยะทางไกลอะไรเงี้ย
ซึ่งตรงนี้เราจะใช้วิธีว่า
ลูกค้าที่เป็นออกนอกโซนกรุงเทพไปเนี่ย
เราจะแนะนำลูกค้าเลยว่าเป็นพร้อมโพสต์นะ

ถ้าเป็นของพร้อมโพสต์เหมาะกับเป็นขายเป็นเซตไหน
เพราะว่าถ้าเซตนั้นคือสินค้าพอดีกล่องตามนั้น

จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าค่อนข้างเยอะครับ
ในปีที่ผ่านมามีผู้ใช้บริการของไปรษณีย์ไทยส่งพัสดุแบบลงทะเบียน
มากที่สุดถึงหนึ่งล้านห้าแสนชิ้น
ซึ่งปรายศนีย์ไทยประเมินว่าบริการพร้อมโพสต์
จะช่วยทำให้ลูกค้าอีคอมเมิร์ซที่มีสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบ
ได้รับความสะดวก รวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน